ปตทและบางจากประกาศปรับขึ้นราคาน้ำมันกลุ่มเบนซินอีก สี่สิบ สตางค์ต่อลิตร ติดต่อกันเป็นวันที่สองแล้วครับคุณผู้ชมหลังจากเมื่อวานนี้ก็ขึ้นไปแล้ว ห้าสิบ สตางค์ต่อลิตร รวม สอง วันเนี่ยขึ้นมาเกือบเกือบหนึ่งบาทแล้ว โดยวันนี้มีผลตั้งแต่ตีห้าที่ผ่านมา มาเช็คราคาใหม่เช้านี้กันหน่อยโซฮอลเก้าสิบเอ็ดครับ
หรือแม้แต่จะเข้าไปเช็คระยะเนี่ยสามารถขอใบกำกับภาษีนำมาลดหย่อนภาษีตามจริงได้ไม่เกิน สี่หมื่น บาทนะครับในโครงการช็อปดีมีคืน เฉพาะค่าซ่อมค่าเปลี่ยนยางเช็คระยะนะครับแต่ใครออกรถคันใหม่จะรถยนต์มอเตอร์ไซค์หรือว่าเรือโอ้โหเรือด้วยอันนี้ใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีโครงการช็อปดีมีคืน

ข้อมูลทำนองนี้สามารถไปเช็คในเว็บไซต์ของกรมหรือว่าโทรสายด่วนได้ที่กรมการจัดหางาน หนึ่งห้าศูนย์หก ส่วนกรมพัฒนาธุรกิจการค้าเบอร์สายด่วนคือ หนึ่งห้าเจ็ดศูนย์ ครับ